ดูปัญหาเพื่อนบ้านกันหน่อยครับบ้านหลังหนึ่งตั้งกระถางกัญชาเอาไว้หน้าบ้าน
คราวนี้เพื่อนบ้านเดือดร้อนสิครับจะเข้ารถออกรถถอยจอดยากเลย
เอาต้นเบอร์เลอร์เลย ค่ะ ตั้งแบบนี้ครับ
แล้วก็มานั่งดูดกัญชาหน้าบ้านอีก
ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนบ้านบางคนกำลังท้องอะ
เอาเรื่องราวผู้เสียหายมาโพสต์เอาไว้บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองในกรุงเทพมหานครครับ
ส่งมาร้องเรียนหลังจากเจอปัญหาเพื่อนบ้านปลูกกัญชาเอาไว้ในกระถาง
แล้วเอากระถางกัญชามาตั้งเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้ที่เห็นบนหน้าจอครับคุณผู้ชม
แล้วอยู่ติดริมถนนเลยถนนมันก็จะพื้นที่เหลือน้อยลง
คราวนี้รถเวลาขับผ่านกันเนี่ยเวลาจะสวนกันก็ยากแล้ว
ถอยเข้าถอยออกก็ยากลำบากอีกหนำซ้ำมานั่งดูดกัญชาด้วยครับ
กลิ่นเหม็นรบกวนเพื่อนบ้านใกล้เคียงร้องเรียนไปที่สำนักงานเขต
แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไข เราไม่รอช้าครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
เห็นว่าอยู่ย่านชุมชนบูรพา สิบสอง เขตดอนเมืองครับ
ก็มีกระถางกัญชาสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน
เฉลี่ยต่อต้นนะครับ ก็ตั้งเอาไว้แบบนี้ ค่ะ
กว่า สิบห้า ต้นวางเรียงอยู่บนผิวถนน
แล้วก็มีไฟเอาไว้สำหรับช่วยเลี้ยงเร่งการเติบโตของกัญชาครับ
มิ้วคุณผู้ชม ที่หน้าบ้านติดป้ายเอาไว้ด้วยครับ
กลางคืนแสงไฟจะติดสาดออกมาแบบนี้
แล้วบ้านอื่นบ้านตรงข้ามล่ะเกิดเขาต้องการจะนอน
ใช่ไหมครับใจเขาใจเราทีนี้ดูหน้าบ้านหน่อย
ประตูรั้วหน้าบ้านขึ้นป้ายเบอร์เริ่มเลยครับ
ติดป้ายไวนิลเป็นป้ายประกาศนียบัตรบัตรกรมการแพทย์แผนไทย
และการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขมีโลโก้ของกระทรวงครับ
เหมือนกับได้รับอนุญาตอะไรอย่างนี้หรอ ใช่ครับ
ว่าเขาเป็นผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรแนวทางการปลูกและเก็บเกี่ยวที่ดี
ของพืชกัญชาในประเทศไทยติดเอาไว้แบบนี้
คนจะได้ไม่ดราม่าไงว่าอุ้ยแอบปลูกหรือเปล่าหรือยังไง
มีใบอนุญาตไหมก็ติดให้มันโจ่งแจ้งแจ่มแบบนี้ไปเลยครับ
คราวนี้เพื่อนบ้านที่เขาเดือดร้อน คุณพึ่งบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
คุณพึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านหลังนี้เพิ่งย้ายมาอยู่ไม่นานเอง
ก่อนหน้านั้นปลูกกัญชาเอาไว้ในบ้าน
หลังๆเนี่ยย้ายออกมาปลูกหน้าบ้านแต่ก็ไม่ได้เยอะ
แต่เพิ่งไม่นานมาเนี้ยเอามาวางเพิ่มคราวนี้โอ้โหเรียงกันเป็นตับเลย
สังเกตเธอกำลังท้องครับพี่มิ้วคุณผู้ชม

ปัญหาที่ชาวบ้านเจอก็คือ ถอยรถเข้าออกยากเพราะว่ากระถางมันขวางคือเวล
ถนนมันก็แคบลง เรื่องกลิ่นอีก เวลารดน้ำอีก น้ำก็จะไหลมาหน้าบ้าน ต้องตีอย่างนี้ เราจะตี
ทำให้เดือดร้อนครับ แล้วเธอเป็นห่วงลูกในท้องด้วยไง
และยังมีอีกสองหลังนะที่มีผู้หญิงกำลังตั้งท้องเนี่ย
เวลาเขา ดูด กัญชา แล้ว พ่นควัน ออกมา กลิ่นมันลอยมาแล้วเวลาเพื่อนบ้านสูดอากาศเข้าไปล่ะ ใช่ ที่ที่มีปัญหา กันก็มีอันเนี้ยค่ะค่ะ
ที่ผ่านมาบ้านตรงข้ามเนี่ยเคยทะเลาะกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับถอยรถเข้าออกนี่แหละ
แต่สุดท้ายไม่มีอะไรดีขึ้น คุณแก้มที่ท้องสี่เดือนเธอบอกเลยว่า อาจจะมี
เธอกลัวมากห่วงมากคือลูกในท้องเนี่ยเวลากลิ่นกัญชามันลอยมาเวลาเขาดูดเวลาเขาพ่นออกมาเนี่ย
ที่ผ่าน มาเคยไปแจ้งความครับ สน. ห้าม ยก ต้องใช้ปีกมือ ขยับ ค่ะ ดอนเมือง แต่ว่าตำรวจบอกว่าไม่สามารถทำอะไรได้
เนื่องจากตอนนี้กัญชาปลูกได้ เรียบร้อยแล้ว ไง ส่วนเรื่อง กลิ่น ยังไม่ได้มี การไปร้องเรียน เอ่อ เคย เอ่อก็ถักไปประมาณสัก สองงานค่ะ
เธออยากจะ บอกว่า เราอยู่ ร่วมกันน่ะใจ เขาใจเราได้ไหม ล่ะ มอง ในมุมของเพื่อนบ้านคนอื่น บ้าง ก็จะเป็นในเรื่องของ กลิ่นค่ะกลิ่น ที่ เขา อาจจะมีความ เจ็
ที่เขาอาจจะเดือดร้อนได้รับผลกระทบ เธอก็ฝากเอาไว้แบบนี้ ตำรวจสนดอนเมืองครับ อืม
เดินทางมาพูดคุยกับเจ้าของต้นกัญชา เป็นผู้ชายชื่อว่าคุณพานุทัศน์เขาบอกว่า
ปลูกมาได้ห้าปีแล้วโอ้ยผมเริ่มปลูกตั้งแต่มันยังไม่ถูกกฎหมายอะ
พอปลดล็อกกัญชาคราวนี้ก็ปลูกแบบเป็นจริงเป็นจังเป็นล่ำเป็นสันเลย
ก่อนจะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือน ต้นกัญชา สิบสี่ สิบห้า ต้นที่เห็นเนี่ยยอมรับ
ก่อนหน้าผมปลูกในบ้านแล้วก็ย้ายออกไปตั้งไว้ข้างนอก
เพื่อให้ต้นกัญชาได้แสงแดด ได้แสงอาทิตย์ ค่ะ
เอาล่ะพอมันเกิดปัญหาแบบนี้รับรู้แล้วผมจะปรับปรุงแก้ไข
เดี๋ยวจะย้ายกัญชาเอากลับไปปลูกในบ้าน แล้วเดี๋ยวจะต่อท่อระบายอากาศ
ให้กลิ่นออกไปที่หลังคาไม่ให้ลอยไปแบบไร้ทิศทาง
แล้วไปกระทบทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อนลองฟังดูครับ
คือในบ้านมันเต็มครับพี่ผมก็ต้องเอามาหมุนเวียนเพื่อทำใบและทำดอกพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ย มันจัดเป็นเวลาพวกนี้ ก็ต้องแก้ครับก็ต้องเอาเข้าห้องเข้าบ้านแล้วก็เจาะให้หมดที่บ้านเจาะติดตัวดูดอากาศครับ จะมีการปรับปรุงอะไรอย่างไร ตัวนี้คือเราเราเรายอมรับว่ามันมียอมรับว่ามัน
ว่าเราผิดครับมีผลกระทบแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่าเราเราตอนนั้นเรายังไม่ได้ทำเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ จนมีเกิดปัญหาขึ้น
หลังจากคุยเสร็จเรียบร้อยเจ้าตัวยอมรับว่าเดี๋ยวจะแก้ไข
ยกกลับเลยครับตอนนี้กัญชากลับไปอยู่ในบ้านแล้วเรียบร้อย
ชาวบ้านก็สบายใจขึ้นครับนี่กำลังยกกลับเข้าไปเลย
เรียบร้อยครับเรื่องนี้ ก็ยังดีที่แก้ปัญหาให้
เพราะว่าได้รับอนุญาตในการปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายมันก็เรื่องหนึ่ง
แต่สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ